ส่วนเรื่องฟ้าฝนคุณผู้ชมคะวันนี้ชาวกรุงก็ต้องวางแผนการเดินทางอีกแล้วนะคะ
อย่างที่เตือนกันมาว่าสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะแล้วฝนเนี่ยก็ มักจะมาช่วงเลิกงาน
หลายคนนะคะเมื่อคืนนี้กลับถึงบ้านเรียกว่าหนักหนาสาหัสทีเดียว
เพราะว่าเจอกับน้ำท่วม คือต้องบอกฝนกรุงเทพนี่ไม่ไม่ใจดีเลยนะคุณกาย
แล้วก็ต้องมีการเอารถเข้าไปส่งภายในซอยด้วย
แล้วหลายคนดูก็กังวลกันว่าเรื่องไฟฟ้ารั่วด้วย
หลายคนก็ห่วงกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ด้วย

เมื่อวานนี้ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำตกหนักเลยค่ะคุณผู้ชม
หลายเส้นทางนะคะอย่างที่คุณกายบอกคืออุดมศุกร์นี่ก็หนักบางนา
แล้วสุขุมวิทย์สรรพวุฒิลาซานนะคะตรงนั้นเนี่ยสูงประมาณ สามสิบเซนนะคะยี่สิบห้าถึงสามสิบเซน
คือถ้าสูงขนาดนี้รถก็แล่นยากแล้วล่ะค่ะ
คนต้องเดินฝ่าสายฝนกลับบ้านกันนะคะ
แล้วเนี่ยมันฝนมันตกแบบเหมือนมันไม่ได้หนักนะแต่ว่ามันตกตลอด
ก็ต้องฝ่าฝนลุยน้ำกันไปนะคะน้ำในคลองบางนาสูงขึ้น
เจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาระบายน้ำ
ในโลกออนไลน์นะคะเมื่อวานนี้แชร์คลิป
น้ำท่วมขังผิวการจราจร
ตรงสุขุมวิทย์ร้อยหนึ่งและร้อยสามที่เสมอขอบทางเท้านะคะ

ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ก็ไปที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม
สำนักระบายน้ำที่เขตดินแดงนะคะ
ก็พบว่าตอนเช้าเนี่ยถนนเส้นหลักน้ำก็แห้งหมดแล้วนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าวันนี้ฝนจะมาตอนเย็น
เป็นฝนสำนักงานฝนออฟฟิศฝนราชการ
คือเลิกงานพร้อมเราอะนะคะเออนะคะ
เห็นก็ก่อนนี้เคยมีคำอธิบายนี่ใช่ไหม

ทำไมฝนชอบไปตกหลังเลิกงานพอดีเป๊ะเลย

ว่าแดดมันร้อนมาทั้งวันอะไรแบบนี้พอพระอาทิตย์ตก

คือพี่ก็สังเกตมาหลายปีแล้ว
เพราะฝนกรุงเทพถ้าตกเนี่ยนะมันจะตกเวลาเดียวกัน
แล้วเนี่ยมันจะต้องตกช่วงที่เรากลับบ้านอย่างนี้

ครับ แล้วคนก็จะเซ็งกันแบบนี้ นะคะ เออ

และข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้

ดอนเมืองลาดกระบังจะตกหนักนะคะ
วันนี้นะคะฝนตรงกลางเมือง
ฝั่งทนจะมีแนวพาดผ่าน
เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอยู่ตรงโซนนั้น
ก็อาจจะต้องวางแผนนิดนึงกลับเร็วหน่อย

แต่ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเจอน้ำท่วมด้วยนะคะ

ตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ทางรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็บอกว่ากรทมตั้งจุดรวมพลเจ้าหน้าที่ หก แห่งเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง
ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะ นะครับโอ้โหน้ำหนักจริงๆนะ
คุณผู้ชมครับอันนี้ให้เห็นเนี่ยคือกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล